พรุ่งนี้บอกว่าจะไปหาทางโรงแรมใช่ไหมฮะ
ที่เขาตั้งตั้งรูปปั้นครูกายแก้วอยู่
คือเป็นมติของที่เขาประชุมกันเองในมีพระสงฆ์ด้วย
ที่อยู่ในความอุปถัมภ์กรมศาสนาเนี่ยที่เขาให้ความเห็นกันมานะครับ
เขาไม่สบายใจหลายคนมาบอกว่าแสดงความเห็นในโซเชียลนะครับ
ว่าจากการที่ได้รับข้อมูลจากนักวิชาการด้วยเนี่ยบางท่านก็บอกว่าเป็นเปรต
อย่างเมื่อกี้บอกเป็นมหิติกาเปรตเป็นอสุรกายบ้าง
ถึงแม้จะมีฤทธิ์มีอะไรก็ตามแต่ขึ้นชื่อว่าเปรตอสุรกายนี่ก็เป็นเรื่องของสัตว์ในอบายภูมิ
เพราะฉะนั้นชาวพุทธส่วนใหญ่เขาจะรู้สึกว่าไม่เป็นสิริมงคลแก่ตัวเขา
แล้วมาบอกว่าอยู่กลางเมืองบังเอิญมีนักวิชาการหลายท่านที่มีชื่อเสียงนะครับ
ได้โพสต์ลงในโซเชียลว่าเอาทำนองว่าผีป่าจะเข้ามาอยู่ในเมือง
อะไรทำนองนี้ครับก็เลยเกิดเสียขวัญกำลังใจกันเยอะ
แล้วก็เกิดแสดงความคิดเห็นขึ้นมาว่าน่าจะนำเป็นข้อเสนอแนะ
ไม่ถึงกับไปถึงไปร้องเรียนเอาผิดอะไรเงี้ยนะครับ
เสนอแนะไปยังเจ้าของสถานที่ว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้ว่า
เกิดความไม่สบายใจหรือมีเหตุผลที่ดูแล้ว ไม่เป็นสิริมงคล
ตามหลักพุทธศาสนา ถ้าจะเอาออกไปหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไง
ก็แล้วแต่หรือจะไม่ทำตามก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเจ้าของที่ครับ
แต่ที่เราไปไปฟังความเห็นกันมาเนี่ยก็เลยอยากจะไป เขากลัวกัน ไปบอกเขา

ใช่ครับแล้วก็อย่างหนึ่งเราเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ย
การเอาสิ่งที่ไม่เป็นมงคลมาเป็นสารณะเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการปรามาสพระรัตนตรัยอย่างหนึ่ง
มันก็จะดูไม่ค่อยดีบางคนบอกว่าเป็นบาปด้วย
อย่างคำว่ากายแก้วเนี่ยบางคนบอกว่ากายแก้วเนี่ยบางสายเนี่ยของชาวพุทธเนี่ย
กายแก้วคือกายของพระอรหันต์พระพุทธเจ้า
กายแก้วเป็นอสุรกายเนี่ยไม่มี แม้กระทั่งเทวดายังเป็นกายทิพย์ธรรมดาใช่ไหมครับ
แต่ใช้ภาพที่น่ากลัวเป็นกายเป็นแก้วประกายพลึกนี่ก็
ชื่อก็ไม่ควรจะเรียกแล้วประมาณนี้ครับ
เขาก็เลยจะรวมตัวกันไปเสนอแนะว่าอย่างอย่างไรอะไรทำประมาณนี้ครับ
คุณสุรเวทได้เริ่มพูดคุยกันตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ก็เป็นเป็นสัปดาห์มาแล้วตอนนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ที่เราห่วงด้วยก็คือเป็นภาพลักษณ์ของประเทศไทย
ในแง่วัฒนธรรมเพราะว่าผมก็เพิ่งไปดูเว็บเพจมา
เป็นเว็บเพจของอาเซียนแล้วก็มีประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ย
ได้ แคปเอารูปของครูกายแก้วเนี่ยมาพูดว่าเฮ้ยตอนนี้ประเทศไทยกำลังเชื่อเรื่องนี้
ซึ่งจริงแล้ว อย่างเช่นชาวตะวันตกหรือว่าชาว ชาวชาวต่างประเทศเนี่ย
เขาไม่ได้รู้ลึกหรอกว่าประเทศไทยเรามีวัฒนธรรมที่ดีงามมากมายอีกมาก
แต่ถ้าเขาเปิด จอคอมพิวเตอร์มาแล้วเขาก็เจอภาพนี้
เขาก็อาจจะคิดว่าประเทศไทยเรามีการนับถือแบบนี้ด้วย
ที่ว่าใครจะสามารถ เคารพหรือว่าไหว้รกแมวไหว้งูสองหัวไหว้จิ้งจกสามสามหาง
แต่ถ้าอยากจะไหว้ ท่านครูกายแก้วก็อยากให้ ทางหน่วยงานราชการออกมา
เหมือนกับว่ามารองรับว่า อันนี้นะเราเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยจะได้
จะได้ ปรับทัศนคติหรือความเข้าใจของของคนต่างชาติ
ให้รู้ว่าอันนี้โอเคแต่ถ้าท่านครูกายแก้วท่านไม่โอเค
เราก็จะได้ ฟันทงไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวชาวต่างชาติจะเกิด
ทางเราก็เลยเกิดความเป็นห่วง แต่ไม่ว่าจะเป็นการแถลงเอ่อ ครับ
หรือว่ายื่นหนังสือยังไงก็ตามเราก็ต้องขึ้นอยู่กับ หลักของสิทธิ
แล้วก็ สิทธิมนุษยชน แล้วก็สิทธิส่วนบุคคลด้วย เพราะว่าเราใช่ไหมฮะเราเราต้อง
ที่เอกชนของเขา ไหมฮะเราเราก็แค่อยากจะไปยื่นเพื่อเพื่อแจ้งให้ทราบเรื่องความไม่สบายใจ ใช่ครับครับ
แต่เขาจะทำแบบไหนจะปรับไม่ปรับให้เหมาะไม่เหมาะอะไรอย่างไร
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาทางเราก็ไม่ได้ว่าหรือติดใจอะไร
เพียงแต่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหมือนกับคอนเฟิร์มให้หน่อย
ว่าอันนี้เออกราบไหว้บูชาได้นะเพราะว่าต้องยอมรับว่าองค์ใหญ่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง